มาทำไม กับผู้ชายคนนี้ที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มานะคะ
แล้วจู่ก็จอดรถมอเตอร์ไซค์มานั่งลงที่กลางถนนหน้าบ้านของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
สุดท้ายนั่งสมาธิไม่พอแล้วก็ก้มกราบลงไปที่หน้าบ้านของเธอ
คือเราเป็นเจ้าของบ้านเราเห็นแบบนี้หลอนจริง
เพื่อที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อยว่า

คือคุณแล้วไม่ใช่ทำครั้งสองครั้งนะคะคือเขาทำ
แบบนี้มาหลายครั้งจนสุดท้ายเจ้าของบ้านทนไม่ไหว
ต้องถ่ายคลิปมาฟ้องโซเชียลอะ เออแล้วเพจนี้ค่ะ
โซเชียลฮันเตอร์รีบอร์นเขาก็เอามาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
คุณผู้ชมดูดูภาพเนี่ยตามนี้เลยค่ะผู้ชายคนนี้ก็สวมเสื้อดำ
กางเกงขาสั้นนั่งคุกเขาแบบสำรวมเลยนะ
คืออยู่กลางถนนหลังรถมอเตอร์ไซค์ของเขาทำท่าเหมือนนั่งขัดสมาธิอะ
เพ่งเข้ามาในบ้านของผู้หญิงที่ถ่ายคลิป อืม
แล้วก็ลุกขึ้นไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็จากไปซะอย่างนั้นนะคะ
ผู้ชายคนนี้เขามานั่งทำท่าทำทางแบบนี้เป็นประจำอะค่ะอยู่
เป็นประจำด้วย เป็นประจำจนเจ้าของบ้านเขากลัว
เพราะว่าเขาอยู่กันแค่เด็กกับผู้หญิง อืม
เขาก็เลยถ่ายคลิปแล้วไปแจ้งความทีนี้พอไปแจ้งความกับตำรวจเนี่ย

เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนสติไม่ค่อยดี

ทีนี้เธอตั้งคำถามว่าอ้าวแบบนี้แล้วแล้วเธอก็อยู่อย่างหวาดผวาไง
คือไม่รู้ว่าวันดีคืนดีผู้ชายคนนี้จะเกิดคลุ้มคลั่งแล้วก็บุกเข้ามาในบ้านเธอหรือเปล่า
แล้วเธอจะป้องกันตัวยังไงเพราะว่าที่บ้านมีแต่เด็กกับผู้หญิง
เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ในโซเชียลเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ
เธอบอกนะจริงแล้วเนี่ยถ้าสติไม่ดีไม่สมประกอบเนี่ยนะ
แล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้มาได้ยังไง อ่า อืม
ญาติญาติต้องดูแลนะเนี่ย ค่ะอย่างน้อยตำรวจต้องตักเตือนหรือเปล่านะคะ
เพราะว่ารักษณะการทำเนี่ยถือว่าคุกคามทำให้เธอตกใจกลัว
คืออย่างน้อยอยากรู้หน่อยแหละว่ามานั่งหน้าบ้านแบบนี้
แล้วมานั่งสมาธิแล้วคุกเข่าก้มลงกราบหน้าบ้านของเธอ
บ่อยบ่อยแบบนี้ทำไม เออ หลอนด้วยกลัวด้วยโอ้ อืม มันก็หลอนเนอะ